ลงสนามเกมแรกเมื่อวานนี้นะครับ

สิบสาม แบงคอกนำหนึ่งศูนย์ครับ

นำหนึ่งศูนย์แต่ว่าครึ่งหลังครับนาทีแปดสิบเอ็ดมาหนีห่างสองศูนย์
จากทางเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสนะครับ
ก็จบเกมเป็นทางไฮเบอร์ตี้เป็นทางแบงคอกนะครับ
ที่เอาชนะทางด้านขอนแก่นไปสองประตูต่อศูนย์นะครับนัดต่อไป
ทางแบงคอกจะไปเยือนหนองบัวพิชยะนะครับส่วนทางขอนแก่นนั้นจะกลับไปเล่นในบ้าน
พบกับทางราชบุรีครับ ส่วนเกมในวันนี้ครับ
เป็นดาร์บี้แมชเลยนะครับดาร์บี้แมชทางภาคอีสานก็น่าสนใจเลยนะครับ
นครราชศรีมาอันดับเก้าจากปีที่แล้วนะครับแล้วก็รองแชมป์เอฟเอครับ
เปิดบ้านรับการมาเยือนของทางบุรีรัมยูไนเต็ดทริปเปิ้ลแชมป์
ฤดูการที่แล้วเกมนี้ก็มีรายงานนะครับ
ได้รับความสนใจจากแฟนบอลสวัสดิ์แคทคาดว่าจะเข้าชมเกม
เกินกว่า สองหมื่น ที่นั่งด้วยนะครับก็ต้องดูกันว่าจะเป็นอย่างไร
ความพร้อมเควินแบ็คเวลกุญซือของนครราชสีมานะครับ
ก็ปีนี้จะเน้นในเรื่องความฟิตเป็นหลักนะครับ
สิบเอ็ด คนแรกก็เป็นโฉมใหม่เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
แนวลุกสามรายก็มอร์แกนเจมส์เฟอริเออร์ศิโรชัดทอง
แล้วก็จอแดนเมอเล่นะครับส่วนบุรีรัมยูเนเต็ดของทาง
ซาทาดาอิชิอินะครับก็เพิ่งพาทีมแพ้บีจี
ในฟุตบอลแชมป์เป็นคลับสองต่อสามเกมนี้ยังพร้อมจัดผู้เล่นชุดใหญ่
ลงลุยเหมือนเดิมนะครับก็นำโดยโกลันคาวชิตสุพนัทเหมือนตา
แล้วก็จนทานโบลินกินะครับผลงานของทั้งสองทีม
ในฤดูการที่แล้วนะครับบุรีรำก็ชนะได้ทั้งหมดเลยนะครับ
เลกแรกชนะนครราชสีมา สองศูนย์ นัดที่สองบุกไปชนะนครราชสีมา สามต่อศูนย์นะครับ
แล้วก็นัดชิงเอฟครับบุรีรำก็เอาชนะในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับ
หนึ่งต่อศูนย์ โปรแกรมไทยลีกวันนี้ครับ หกโมงราชบุรีพบกับ
พบกับหนองบัวพิชยะแล้วก็คู่หนึ่งทุ่มนะครับ
นครราชสีมาพบกับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ อะไปดูผลฟุตบอล

คู่ชิงอันดับสามไทยชนะเมียนมา สามศูนย์ นะครับ
อันดับสามก็ได้สามประตูรวดในช่วงครึ่งหลัง
จากต้นตะวันปุณธมุณีนาทีเจ็ดสิบ

แล้วก็กฤตการรุ่งโรธเบนจพลนาทีที่เก้าสิบนะครับ